คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เพื่อนคู่หู to your ears คุณกำลังฟัง Extra Time Podcast เพราะเรื่องราวของโลกฟุตบอลไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที
ห้าสิบเก้า ห้าสิบเก้า เอ้ยนี่พี่บอยยังจำได้ ผมไม่นับแล้วนะครับเยอะเหลือเกินหลัง
ว่าเราจะเล่าถึงกองกลางคนนึง อ่าแต่ว่าขอเปลี่ยน มาเป็น คนที่อยู่ในปกตอนนี้

เพราะว่ากำลังจะครบรอบหนึ่งปีที่เขาเสียชีวิตไป

ครับเพราะไหนก็เขาเสียชีวิตมาหนึ่งปีแล้วก็
ถือเป็นการทริบิวให้เขา อ่า
ในฐานะที่เป็นหนึ่งในคนที่สร้างสีสันได้อย่างสุดจี๊ดในวงการฟุตบอล
ถูกต้องคือคือพูดชื่ออาจจะถ้าคนไม่ได้ติดตามฟุตบอลในเชิงลึก

ทีนี้เพราะฉะนั้น นักเตะที่อยู่ในมือเขาเนี่ยถือว่า ทุกคนรู้จักแน่นอน
เดี๋ยวก็เราจะพูดถึงว่ามีใครบ้างแล้วกัน เดี๋ยวจะอยู่ใน เนื้อหานะครับอ่า นะครับ นะครับ
โอเค ก่อนที่จะเข้าเรื่องก็ต้องขอเกริ่นนิดนึงนะครับ

ทุกคนมีคนดิวมีคนดูแลเรื่องผลประโยชน์ให้ว่างั้นเถอะ
เดี๋ยวนี้คือคือเขาเรียกอะไรอะอ่า
วงการฟุตบอลเป็นเซเลปไปหมดแล้ว
ที่จะต้องอยู่ในโลกฟุตบอลแต่ว่าอาจจะไม่อยู่ในสนามแต่อยู่นอกสนาม
นะครับ ก็คือ อธิบายแบบสั้นๆเข้าใจง่ายก็คือ
เพื่อที่จะทำให้การเจรจาต่างโดยเฉพาะเรื่องของสัญญา
อะไรก็ตามสุดท้ายยังไงก็ตามอะมันก็ต้อง
เรื่องของการย้ายทีมเรื่องของการต่อสัญญา ใดๆก็ตามมันก็จะมีผลอยู่แล้วนะครับ
แม้ว่าจะมีเอเย่นก็ตามแต่ว่าเอเย่นก็จะมีความ เฉลียวฉลาด
หรือเป็นคนที่มีทริคในการตัดสินใจต่อรองอะไรอย่างเงี้ย
กับทีมซึ่งทำให้นักเตะไม่เสียเปรียบนะครับ ในช่วงเวลาก่อนหน้านี้ครับ อืม
ก็คือชื่อของปินี่ซาฮาวี นะครับแล้วก็จอร์จเมนเดส หรือว่าฮอเก้เมนเด
นั่นแหละ จอร์จเมนเดสเนี่ยผมว่าทุกคนน่าจะคุ้นชื่อกว่า นะชื่อหลัง ใช่
ตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่ ยังเป็นอยู่ครับยังเป็นอยู่
จริงๆอันนี้เพิ่มเติมนิดนึงพอดีเมื่อวานเพิ่งมีข่าวก็คือว่า
แต่ว่าถึงที่สุดแล้วอะ การเปลี่ยนเอเย่นของเลวันดอฟสกี้อะ
โอเค อ่าซึ่งไม่ซึ่งไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนคือจริงๆอะถ้า
ถ้านักฟุตบอลคนไหนเปลี่ยนเอเย่นที่เป็นด้านฟุตบอลอะนั่นแปลว่าเขากำลังจะย้ายทีม
อ๋อเหรอ อ่า ใช่ ใช่ใช่ใช่คือตอนแรกผมก็ตกใจว่าเฮ้ย เลเออเลวาน
จะเปลี่ยนจากซาวีเป็นคนอื่นเหรอเพราะว่านั้นเขาจะย้ายทีมนะ อ่า
แต่ก็ไม่ใช่ครับเป็นเรื่องของ commercial อย่าง ก็ยังไม่ย้ายทีมอยู่ดี
ไม่น่าย้ายครับไม่น่าย้ายไม่ น่าย้ายนะครับอย่างฮอร์เก้เมนเดสก็จะเป็นตัวแทน ครับ
น่าจะเป็นอดีตตัวแทนของคริสเตียโนโรนัลโดอันนี้ผมยังไม่มีตัวเลขตัว
สิ่งที่ยืนยันว่าเขายังเป็นตัวแทนไหมหลังจากที่โรนัลโดไปเล่นที่ ที่เอ่อซาอุนะครับอืม
แล้วก็ฮอเก้เมนเดสเนี่ยถือว่าเป็นบุคคลที่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันไว้วางใจมาก นะครับ อืม
แล้วก็เป็นหนึ่งในคนที่ เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน ต้องการอะไรจากที่เป็นโปรตุเกสอะ
จริงๆแม้แต่ดีลของบรูโน่แฟร์นันด์ซึ่งบรูโน่ไม่ได้ใช้ฮอร์เก้เมนเดสเป็นเอเย่นนะครับ แต่ อือฮึ
ฮอร์เก้เมนเดสมี เขาเรียกอะไรอะอิทธิพลในการที่จะเจรจาได้อะ เออพูดง่ายๆคือถ้าบรูโน่แฟร์นันด์ไม่มีฮอร์เก้เมนเดสก็ไม่ได้มาแมนยูไนเต็ดหรือจริงๆต้องบอกว่าแมนยูไนเต็ดอาจจะไม่ได้บอืม อ๋อ

ไม่ต้องถามว่าหนึ่งในนั้นคือใคร นะครับ ใช่ครับ แต่ว่าในช่วงประมาณ สองพัน นิดๆ นะครับครับ
นะครับดูแลการขายนักเตะที่อยู่ในเนเธอร์แลนด์ไปเล่นในอิตาลี อืม
เขาเป็นคนอิตาลีเขาเป็นเขาสามารถพูดภาษาดัชได้ อ่าเขาก็เลย อืม
ด้วยความที่เขาเป็นมีเชื้อสายอิตาลีด้วยทำให้เขาเวลาที่เขาจะพานักเตะที่ดัชที่เขาอยู่
ที่เขาเบสที่ดัชเนี่ยพาไปเล่นอิตาลีมันเลยง่าย อ่าโอเค
สมมุติว่าทีมตามหลังสี่ศูนย์เนี่ยเขาจะพยายามทำให้ทีมชนะห้าสี่
ถ้าตามหลังหกศูนย์จะชนะเจ็ดหกให้ได้อะไรเงี้ยแม้ว่าจะไม่ชนะก็ตาม
ในการทำทีม แพ้ตามหลังเท่าไหร่ไม่เป็นไรขอชนะเขาว่า
ยิงให้เยอะกว่าที่โดนตาม แม้ว่าจะยิงไม่ได้ก็ตามนะ
แต่เขามีปัชญาอย่างงี้อ่านะครับในช่วงนั้นเนี่ยเอ่อ
ซีแมนกำลังเป็นเฮดโค้ชให้กับทีมลาซิโอใน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ อืม อืม
นะครับ ว่ากันว่าเนี่ยทั้งไรโอล่าแล้วก็เฟเดเด็กซีแมนเนี่ย
สนิทสนมกันอย่างรวดเร็วเพราะว่าทั้งสองคนพูดคุยถูกคอกัน
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฟุตบอลหรือไม่ใช่ฟุตบอลก็ตาม
จนกระทั่งมีวันหนึ่งอันนี้เป็นเรื่องเล่าจากตัวของไลโอล่าเลย
เขาบอกว่า ซีแมนเนี่ยถามไลโอล่าว่า
เฮ้ยนายมีนักเตะ ที่สามารถเลี้ยงบอลได้แบบขั้นเทพระดับ

และนักเตะคนนั้นเนี่ยสามารถวิ่งในระยะไกลได้อึดเหมือนม้า
แล้วก็เป็นคนที่บ้าคลั่งในการฝึกซ้อม
หายเลยสักคนดิ เป็นไป ได้ไหม อืม
โอ้โห ไลโอล่าคิดเลยครับบอกว่า
สิ่งที่เด็กซีแมนเรียกร้องมาเนี่ย
เป็นสิ่งที่เกินกับความเป็นจริงมาก
มันเป็นไปไม่ได้มันจะไปหานักเตะแบบนั้นได้ที่ไหน
คนที่เลี้ยงบอลได้ดีระดับเทพเจ้า

แล้ว มาโรน่าเราก็รู้อยู่ว่าไม่ได้ขยันซ้อมอยู่แล้วอะ
แต่เนี่ย เซเดเด็กซีแมนต้องการคนที่ขยันซ้อมด้วย
เรโอล่าบอกเลยว่าไม่มีตัวตนหรอกนักเตะแบบนั้น
มิโนรายล่าเจอนักเตะคนนั้นครับ
แล้วนักเตะคนนั้นก็เป็นตำนานโลกลูกหนังในเวลาต่อมา
เขาก็คือพาเวลเน็ตเวดครับ โอ้โห

แล้วก็มี ของลิเวอร์พูลอีกคนนึง

อะไรไม่รู้ตั้งแต่นักทีมนั้นจะแบบไว้ผมทรงเดียว
ช่วงนั้นไงช่วงนั้นแบบอาจจะเป็นวัฒนธรรมกรันช์

ก็ทำให้การที่จะเป็นสะพานที่จะเชื่อมจาก
ลีกเอ่อผมจำชื่อลีกของของเช็คไม่ได้นะ
มาเล่นที่เกาโชเซอาร์เนี่ยมันก็ทำได้ง่ายขึ้น
แล้วตอนนั้นเซริอาคือเป็นลีกอันดับหนึ่งของโลกนะครับ
พาเวลเนดเวดเนี่ยคือนักเตะที่คุณเคยบอกผมว่าต้องการเมื่อสองปีที่แล้ว
ซึ่งตอนเนี้ยผมหาเจอได้แล้วนะ เนี่ยคือนักเตะที่คุณต้องการเลย อืม อืม
เขาเป็นคนที่บ้าคลั่งเรื่องการฝึกซ้อมมากๆแล้วก็ บ้ามากกว่าที่คุณคิดและจินตนาการด้วยซ้ำ อือฮึ
นี่คือของจริงเลย นะครับ หลังจากนั้นห้าปีครับ
หลังจากที่เนดเวดอยู่กับลาซิโอมาห้าปี ไลโอล่าก็เป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้
พาเวล เนดเวดย้ายทีมไป ร่วมทีมยูเวนตุ สนะครับ ไปอยู่ยูเวนตุสแล้วก็ดังเป็นพลุแตก
ก็เป็นตัวแทนของซีดินซีดานด้วยนะครับก็ตอนนั้นซีดานเองก็
น่าจะเป็นช่วงพีคสุดของเขาหรือว่าไลซิโอพีคกว่าในมุมบอย ยูเวนตุส
ยูเวนตุสเนาะ เออเพราะเพราะอย่างพี่ไม่ได้ดู ที่ยูเวนตุส
ไม่ได้ไม่ได้ดูตั้งแต่ลาซิโอขนาดนั้นก็คือรู้แหละ เล่นดี
ที่นั่น เขาก็มีความรักในทีมนี้จริง
แบบเต็มสูบอะครับเออ ก็ต้องบอกว่า
เขาได้เล่นในทีมที่ใหญ่ขึ้นมีองค์ประกอบที่ดีขึ้น
ไม่น่าเชื่ออะถ้าพูดถึง ตรงๆว่าคนดูบอลตรงนั้นนะ อืม

แต่นอกนั้นก็คือกองหลังก็มีเข้าไปเสนอชื่อบ้าง

มันก็มีหลายปีที่น่าสนใจนะ
ลิเวอร์พูลเอยอะไรที่มันมันส่งผลกระทบอะมันไม่ใช่แค่ฝีมืออย่างเดียวแล้ว
นั่นแหละผมถึงได้บอกว่ากองหลังมันมีข้อจำกัดที่เสียเปรียบเยอะ

จริงต้องบอกว่าปีสองพันสิบแบบ เอ่อบัลลงดอร์ควรจะเป็นของเวสลีย์ สไนเดอร์ด้วยซ้

เออ เพราะว่า สามแชมป์กับอินเตอร์แล้วก็ได้ ได้ไปชิงฟุตบอลโลก ด้วย ถูกต้องถูกต้อง อืม อืม
แต่ก็ไม่ได้แชมป์แต่ก็นั่นแหละน่าเสียดายนะครับ
นอกจากนั้นครับตัวของไรโอล่ายังเป็นคนที่ ดึงซลาตันอิบราฮิโมวิช จากอายักซ์มาอยู่กับยูเวนตุสนะครับ
แล้วดูแต่ละคนอะ ชัดๆเลย อืม ใช่
ใช่ จริงๆอันนี้มันมีเรื่องเรื่องเล่าที่เป็นตำนานนะเรื่องเล่าตำนานเลย
เพียงแต่ว่าในหนังสือเล่มเนี้ยอืมเขาก็มาให้สัมภาษณ์ในช่วงเวลาหลังว่าจริงๆในหนังสือเล่มเนี้ยเขาก็มีการตกแต่งเนื้อหาเข้าไปเพิ่มเติมเพื่อความสนุกสนาน
เพราะฉะนั้นแล้วการซื้อหนังสือเล่มนี้ก็อาจจะต้องคิดนิดนึงว่ามันอาจจะมีจุดที่ไม่ได้เป็นความจริง
เป็น หนึ่งในลูกค้าของไลโอล่านะครับ โดยการพบกันเนี่ย
ที่นึกถึงมิโนไลโอล่าว่าจะต้องเป็นคนที่ชายที่ใส่สูทแพงๆโก้หรู เอ่
นาฬิกานี่ต้องเป็นนาฬิกาทองอะไรอย่างนี้ขับรถสปอร์ต
โน่นนี่นั่นเพียงแต่ เวลาไปเจอจริงๆเนี่ย ที่วางไว้ไม่ใช่ครับ
นะครับใส่กางเกงยีนเสื้อยืดไนกี้ไม่มีนาฬิกาทองโตอะไร
คือแต่งตัวจัดเต็มตามสไตล์เขาวัยรุ่นด้วยเพิ่งมีตัง
เพิ่งมีตังค์ว่า งั้นเถอะเพราะว่า เป็นวัยรุ่นตอนอยู่ อายักซ์ อ่า อ่า อืม
ไลโอล่าเห็นการแต่งกายของอิบราอิบราฮิโมวิชแล้วก็บอกว่าโห
ไม่ไหว เลโอล่าด่า อืม นี่ยังเขายังไม่จ้างมึงเลยนะ ใช่
ด่าก่อนเลยเหรอ ด่าเขาบอกว่าอิบราโมวิชเนี่ย
คือเย่อหยิ่งจองหอง แล้วบอกว่า อันนี้พูดแบบตามใน อ่า
เสยนะครับเขาบอกว่าสถิติที่ผ่านมาของอิบราโมวิช
ในการยิงประตูอะห่วยแตกเหมือนขยะเลย เออ แล้วสโมสรอย่าง
ยูเวนตุสแบบไม่มีทางที่จะสนใจนักเตะแบบอิบราฮิโมวิชหรอก
ไปดูว่ายิงมาได้เท่าไหร่ กระจอกเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยอืม
แล้วก็ชี้ไปเลยว่าที่ผ่านมาตัวของอิบราฮิโมวิชเนี่ย
บอกว่าไม่เคยขยันฝึกซ้อมแบบจริงจัง

เรือนโตเนี่ยขายให้หมด

อิ บรายอมรับในหนังสือว่ามันทำให้ตัวเขาเนี่ย มีความคิดที่เปลี่ยนไปเกี่ยวกับโอ้โห
ฟุตบอลเขาเริ่มมอง มี mindset ของความเป็นผู้ชนะมากขึ้นจากการที่ถูก
บอกว่าโอ้โห มันเกินกว่าที่พูดเอาไว้อีก นี่คือของจริงครับอืม
จนทำให้เป็นแรงกระตุ้นให้ตัวเขาเนี่ยต้องขยันฝึกซ้อมจากเดิมไปอีกเท่าตัว นะครับ
อายุถึงสี่สิบเอ็ดปีแล้วก็ยังเล่นได้อยู่ ก็ก็เรียกว่า เป็นแรงผลักดันจากทั้งตัวของมิโนไลโอล่าเองแล้วก็จากเอ่อแรง force อ้อมๆของพาเวเนตเวด อืมก็ อืม

คือไอ้เรื่องตลกมันมันก็ตลกร้ายตรงที่ว่าแทนที่บาโลควรจะโทรไปหาเจ้าหน้าที่ดับเพลิงใช่ไหม อะ

ซึ่งสุดท้ายเลโอล่าก็บอกว่ามึงก็ ต้อง ไปโทรหาเจ้าหน้าที่ดับเพลิงอยู่ดี แหละ มัน ก็ไม่ต้องใช่

คือก็เลยเป็นเรื่องที่น่าตลกน่าตลกตรงที่ว่าแบบ
ไลโอล่าเองก็เป็นคนที่ ดูแลบาโลเตลลี่ในด้านฟุตบอลด้วยไหม อืม

เรื่องชีวิตก็ต้องดูแลด้วยอะไรอย่างนี้
คือคือเราต้องคิดอย่างนี้ครับถ้าเกิดถ้าเกิด เขาไม่สนิทกันอะ

บาโลจะไม่เลือกโทรไปหาไลโอล่า

คือคือเราลองนึกถึงสมมุติว่าอยู่ๆผมทำไฟไหม้ที่บ้านผมเนี่ย อืม

คนที่ผมต้องโทรหา มันต้องเป็นคนที่

นี่นี่คืออารามตกใจที่สุดของของบาโลอะ
มันสงสารไลโอล่าแปลว่าเออเขาดูแลกันแบบ

อย่างไรก็ตามเวลาที่มิโนไลโอล่าพูดถึงบาโลเตลลี่เนี่ย

เขาเคยทำผิดพลาดกับบาโลเรื่องหนึ่ง

ใช่ก็คือตอนที่เขาพาบาโลเตลลี่ออกจากแมนซิตี้ไปอยู่

ไม่อะจริงๆบาโลควรจะค้าแข้งอยู่กับแมนซิตี้ต่อไปอะไรเงี้ย

เพราะตอนนั้นบาโลเหมือนจะแบบงอแงอยากไปเล่นให้กับมิลานด้วย

อ่างั้นพามึงไปกับอิตาลีก็ได้
แต่จริงคือไลโอล่าเขายังคิดอยู่ว่าแบบ
จริงบาโลเหมาะที่จะเล่นให้กับแมนซิตี้ต่อไป

จริงก็ดีจนแบบเกินไปด้วยซ้ำอะไรเงี้ยนะครับ

โดยตอนนี้นักเตะที่มีมูลค่าสูงที่สุด

แล้วก็ในมือตอนเนี้ยที่น่าสนใจก็คือ

แต่ว่า มันก็มีใน แง่เสียแง่ลบเหมือนกัน ในด้านหนึ่งนะครับอืม
ทำให้เขาสามารถที่จะดึงดูดสัญญาดีๆให้กับนักฟุตบอลที่อยู่ในมือเขาได้เป็นจำนวนมาก อืม
แต่นั่นก็ทำให้หลายคนโดยเฉพาะฝั่งสโมสรก็มองว่าเฮ้ย
มันเป็นสิ่งที่ ที่ทำให้เรียกว่ายังไงดีมันทำให้เอ่อสโมสรอะถูกขูดรีด อ่า
ในมุมที่เขาหน้าที่ของเขาอะคือหน้าที่ทำให้ นักเตะได้ผลประโยชน์ที่ดีที่สุด
โดยผลประโยชน์ที่ว่านั้นก็เป็นการขูดรีดจากสโมสรนั่นแหละ
โดยที่สโมสรเองก็ถ้าอยากได้นักเตะคนนี้ก็ต้องยอมจ่าย
แต่ถ้าไม่อยากได้ก็ต้องปล่อยนักเตะคนนี้ให้ไปอยู่กับทีมที่อยากจะจ่าย
หยิ่งยโสอวดดี เออ เยอะมากนะครับ อ้าวโดนซะ เอง
โอเค เล่นตัวท็อปซะด้วย นะครับ เป็นตัวท็อปคือเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันเคย
เรียกมิโนไลโอล่าว่า shitbag อืม แปลตรงๆก็ถงขี้นั่นแหละ อันนี้ผมจำไม่ได้ว่าใน
ไม่รู้ว่าเขียนในหนังสือหรือว่าเขียนตอนที่หรือว่าตอนที่ท่านเซอร์ไปเป็น อาจารย์พิเศษ อืม
เออผมจำไม่ได้นะว่าว่าว่าพูดถึงอันเนี้ยตอนไหนนะครับ
แล้วก็เคยด่ามิโนไลโอล่ากลางโต๊ะเจรจาสัญญาของปอป็อกบาว่า อือฮึ
ภาษาไทยก็คือไอ้เหี้ย เอออันนี้แปลแปลให้เลยครับ โอ้โห
นั่นแหละครับก็ก็คือเป็นด่าคำหยาบเลยครับ ซึ่งในท้ายที่สุด อืม
ปอป็อกบาก็ทิ้งแมนยูไนเต็ดรอบแรกนะรอบแรกตอนสองพันสิบสองอะไปอยู่กับยูเวนตุส อ่า
จนกระทั่งในยุคของโชเฟ่มูลินโยก็ต้องเสียเงินแปดสิบเก้าล้านปอนด์ อ่า
เพื่อดึงกลับมาแล้วก็เสียฟรีในอีกห้าปีต่อมา
มันเศร้าตรงเสียฟรีนี่แหละ ผม แซว ยับเลยนะตอนนั้นในฐานะเด็กหง เสียฟรี สอง รอบ

คุยแซวกันกับเพื่อนอะไรเงี้ยโอ้โหน่าสงสารมาก รู้ว่า เจ็บรู้ว่าเจ็บ ครับ คือ
คือมันเป็นดีลที่เอ็ดวูดเวิร์ดพลาด โอเคการซื้อกลับมาแปดสิบเก้าล้านอะผมมองว่า
ประมาณนึงนะไม่ได้ไม่ได้รู้สึกแย่ แต่ที่โดนเสียฟรีเนี่ย ไม่ได้แย่
รอบที่สองอะผมว่าอันเนี้ยแย่จริงเพราะว่าตอนที่แมนยูก่อนที่แมนยูจะใช้จะใช้
คลอสพิเศษในการยืดสัญญาหนึ่งปีตอนนั้นเขาควรต้องขายแล้ว
อืมไม่ใช่มาปล่อยให้แบบ หวังน้ำบ่อหน้าว่าเฮ้ยเดี๋ยวอืม
เดี๋ยวก็คงต่อแหละซึ่งไม่ใช่ ไม่ซึ่งไม่ใช่นะครับอืม
แต่ว่าไลโอล่าเขามองคำด่าของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันในมุมบวก positive thinking อืม
มากมากครับเขาบอกว่า อันนี้เป็นการที่เป็นตอนที่ตัวของไลโอล่ายังไม่เสียชีวิตนะ
เปอร์ไปอยู่กับเรอัลมาดริดด้วยค่าตัวสถิติโลก
ตอนนั้นเป็นการพูดคุยในช่วงโควิดครับ
โดย มีสำนักข่าว The Athletic เป็นเหมือนเจ้าภาพอีกหนึ่งอีกหนึ่งอีกหนึ่งเจ้านะครับ
ไลโอล่าบอกว่า ตอนนี้ตัวเขาถูก
เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันด่าหรือวิจารณ์อะไรเงี้ย
สำหรับตัวของไลโอล่าเนี่ยถือว่าเป็นคำชม นั่นเป็นเพราะว่า
ฟากูสันคุ้นเคยกับคนที่พินอบพิเทาเขาตลอด อืม อ่า
คนรอบตัวไม่กล้าขัด อ่า ไม่มีใครกล้าขัด เวลาใครก็ตามที่เจอกับเฟอร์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
ยืน กุมไข่ว่างั้นเถอะ อ่า อ่า ซึ่งยืนกุม ไข่ ซึ่งในต้นฉบับเนี่ย
ที่ที่เขาพูดคุยกันก็คือเป็น มิโน ลาโอล่าบอกว่า yes sir yes sir yes sir yes sir
อะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้เป็นโขดที่เขาบอกว่า
มีปอปานั่งสำรองก็ไม่ได้ส่ง มันก็ทำให้เด็กแบบเกิดความแบบน้อยอกน้อยใจอะไรเงี้ย
ก็เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้ทิ้งไปอยู่กับยูเวนตุสในปี สองพันสิบสอง
นะครับอันนี้มันมีเกร็ดอีกเล็กอีกนิดนึงก็คือ

อันนี้กลับมาที่โลล่าเขาบอกว่าเมื่อคนอย่างเฟอร์กูสันพูดว่า
ฉันไม่ชอบไอ้หมอนั่นก็คือตัวเขาเนี่ย
มันจึงเป็นคำชมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่ผมเคยรับมา
แต่ถ้าเป็นมุมมองของผู้เล่นที่อยู่ในมือของรายโอล่าเอง
เขาต่างทราบซึ้งใจในตัวของไลโอล่าเป็นอย่างมากนะครับ
เพราะไรโอล่าไม่ได้ให้ความสนใจ ในตัวของนักเตะเฉพาะเรื่องผลประโยชน์อย่างเดียว อ่า
แต่เขาสนใจในทุกชีวิตประจำวันของผู้เล่นคนนั้นจริงๆ
เหมือนที่พี่ตาพูดเรื่องของบาโลเตลลี่อันนั้นก็เห็นชัดนะครับ

คือไลโอล่าเนี่ยบริการทุกอย่างโดยเฉพาะนักเตะที่ย้ายต่างลีก
คือจะดูแลอย่างมากก็คือการใช้ชีวิตประจำวัน
อ่าแน่นอนเพราะมัน หลายอย่าง เนาะ ประเทศใหม่
พานักเตะคนนั้นไปเปิดบัญชีธนาคาร จัดการเรื่องซื้อรถซื้อบ้าน

อารมณ์ ผมนึกถึงเหมือนพี่เออะ

อารมณ์น่าจะอย่างนั้นน่าจะดูแลทุกอย่างตั้งแต่

ตั้งแต่โอ้โห อืม สักกระเบือยันเรือรบอะ

อีกหนึ่งคนที่เห็นพ้องกับที่ผมบอกไปเมื่อกี้ก็คือ

ก็ บอกว่า
ก็รู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้ก็ของจริงว่ะ
ก็คือทำให้นักเตะคนนั้นได้รับผลประโยชน์มากที่สุด
เท่าที่จะมากได้ตาม ตามคุณภาพของเขา อ่า อืม
ตามอย่างที่ควรจะเป็นอย่างเงี้ย
แล้วก็ไม่ได้มองเรื่องของตัวเงินเป็นหลัก

ของอะไรอย่างนี้เขามองว่า นักเตะทุกคนไม่ใช่ลูกค้า

ก็จะแบบนั่งกินโต๊ะกินข้าวกันหลายหลายคน

ไม่ใช่แบบลูกค้าที่แบบจะต้องมารอแบบส่วนแบ่งอะ
ทุกคนแบบเป็นครอบครัวของเขานะครับ จริงจริงอะ

เขากลัวสิ่งที่เขากลัวที่สุดก็คือ

ทำให้เวลาที่ไลโอล่าดึงนักเตะมาอยู่ในสังกัดของตัวเองเนี่ย
เขาจะพยายามพยายามบอกว่าให้คุณลงทุนในแบบ
ก็คือแบบเวลาได้เงินมา

ต่อให้มันได้ดอกเบี้ยน้อยแต่ว่าอย่างน้อยมันก็แบบ

ในธุรกิจที่ตัวคุณเองไม่รู้จัก

อันนี้โลล่าบอกว่าเขาเคยได้ยินบ่อยมาก

เขาบอกว่าเนี่ยมันมี

แบ่งเปอร์เซ็นต์เยอะมากเลยให้นักฟุตบอลคนนี้ไปลงทุน

เพราะเนี่ยมันคือสิ่งที่ทำให้คุณอะ

ในบั้นปลาย คือพูดง่ายๆคือถูกหลอก อืม

เขาก็เลยบอกว่าถ้าเป็นไปได้ก็ลงทุนแบบ

เงินในกระเป๋าคุณได้ค่อนข้างแน่

สิ่งที่น่าสนใจในช่วงท้ายนะครับ

เป็นคนที่น่าจะฟุ้งเฟ้อประมาณหนึ่ง อ่า
จากการที่แบบเขาได้ส่วนแบ่งมหาศาล

ตรงข้ามกับรายรับอันมหาศาลของเขาเลย

มาก้าในสเปนนะครับเคยบอกว่า เราเคยเชื่อกันว่า
โอล่าน่าจะแบบเป็นคนที่มีออฟฟิศที่อยู่ในย่านทองคำ อ่า
รถสปอร์ต อะไรอย่างนั้น คือถ้าบ้านเราก็อยู่ทองหล่ออยู่ แน่แหละ
เพราะว่าเวลาที่นักเตะย้ายทีมครั้งนึงต่อสัญญาครั้งนึงเนี่ย
เขาได้ส่วนแบ่งทุกครั้ง นะครับแต่ในความเป็นจริงแล้ว อืม
ออฟฟิศของไลโอล่าอยู่ที่ประเทศโมนาโกซึ่งเป็นอยู่ในประเทศฝรั่งเศส
ก็คือเป็นประเทศซ้อนประเทศแหละเป็นรัฐที่แบบดูแลของตัวเองอะไรเงี้ย
แต่ก็อยู่ในฝรั่งเศส ก็คือทีมเดียวกับที่โมนาโก อ่า อ่าอ่า ที่เดียวกัน
ที่เดียวกันคือโอเคประเทศโมนาโกเนี่ยมันอาจจะมีราคาค่าอสังหาริมทรัพย์ที่แพงก็จริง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

มันก็มีเรื่องที่ตอนแรกมันมีข่าวแบบว่า

ยกยอดการสปอยจาก อี พี ที่แล้วมาไว้ที่ อี พี นี้
นะครับก็ว่ากันไปก็รอติดตามอีพีต่อไป
ช่วงเวลาเดิมก็คือทุกวันเสาร์ บ่าย สองโมงนะครับบ่าย สอง

นะครับก็ลุ้นกันว่าสรุปสุดท้าย
เริ่มยากขึ้นเรื่อยแต่ก็มาลุ้นกันผม
ผมก็เป็นคนหนึ่งที่เอาใจช่วยหนักๆอยู่เหมือนกันก็
ก็ว่ากันไปนะทุก สุดสัปดาห์เนี่ยเตะกันหนักหน่วง
ก็ลุ้นกันว่าจบฤดูการมันจะยังไงต่อนะครับ
ช่วงนี้เข้มข้นหนักมากนะครับก็เหมือนเดิมที่บอก
ฝากติดตามรายการเราด้วยนะตามช่องทางต่าง
ก็อยากให้เราพูดถึงใครหรือมีประเด็นอะไรที่อยากรู้
เราก็เตรียมตัวหาข้อมูลมาทำให้ทุกคนได้ มาเล่าให้ฟัง
ก็น่าจะประมาณนี้พี่บอยสำหรับเทปนี้ อี พี นี้

ยังไงก็ดูฟุตบอลให้สนุกครับแล้วก็ติดตามรายการเราด้วย
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับ